สั่งพาก่อนได้ไหม แล้วค่อย
ไปไปอยู่กับเขา
โอ้โหช่วงนี้ ผ้าเยอะเป็นพิเศษ

อะไรฮะอะไรครับคุณคุปตัน

ถ้าทางจะขายดิบขายดีกว่านะครับ

ช่วงนี้เนี่ยมาเปิดลอลลี่แบบนี้เนี่ย

อ่าก็ของที่อยู่ในนี้ก็ไม่ค่อยไม่ต้องคืนก็ได้ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเงินเรื่องนี้เราต้อง

ไม่เห็นมีในใบเบิ้ลพอบอกไว้ต้องคืนด้วย

ช่วงนี้ใครจะซักผ้าตากผ้าอาจจะต้องระวังกันหน่อย

เมื่อวานนี้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่ง
แต่ว่าวันนี้จะซักผ้าจะเอาผ้าไปตากเนี่ย
อาจจะต้องระวังเพราะว่าวันนี้อาจจะมีฝนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
นะครับฝนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นฝนที่เกิดจากอ่า
ห่อมฝนในทะเลอันดามันเขาพัดเข้ามา
แต่ว่าคืนนี้วันนี้จะมีพายุฤดูร้อนอีกรอบหนึ่ง

ดังนั้นใครจะซักผ้าตักผ้าฟังดีนะครับ ครับ
ฝนตกให้เก็บผ้าอยู่กับคนไร้ค่าเก็บผ้ามาพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวไปฟังพยากรอากาศกันว่าจะเก็บกี่โมงดี
คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเนี่ยนะครับ
มีประมาณสองสามอย่างด้วยกันที่อาจจะต้องจับตาเป็นพิเศษนะครับ
คุณผู้ชมดูกราฟิกนี้ดีนะครับที่เห็นอยู่นี้เป็น
ความกดอากาศต่ำที่ทำให้เกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเมื่อวานนี้นะครับ
เหตุผลที่ไม่ค่อยเข้ามาในกรุงเทพมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
ว่ามีแนวภูเขากั้นอยู่จะเข้ามาก็มี เล็กน้อยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
แต่ว่ากลุ่มฝนพอมีภูเขากั้นอยู่แบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็เลยส่งฝนไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่นะครับ
ทำให้เมื่อวานนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝนตกเยอะเลยทีเดียว
อีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ตามแนวชายฝั่งอันดามันก็มีแนวฝนตกตลอดช่วงเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่าในช่วงเย็นบ่ายเนี่ยนะครับ
กระแสลมที่แรงก็อาจจะทำให้กลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณพื้นที่ในทะเลอ่าวไทย
บริเวณทะเลอันดามันรวมถึงภาคใต้นะครับ
กันวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
การว่าช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุด

ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งซักผ้าล้างรถ
อาจจะต้องดูเวลาดูฝนเป็นพิเศษ

ระยะเวลาดังกล่าวนะครับนี่คือการคาดการณ์เรื่องของการเกิดฝนในวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับแผนที่แรกที่เราดูกันเป็นแผนที่แสดง การก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆกลุ่มก้อนเมฆที่มีฝนนะครับจะสังเกตว่ากลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่ที่เป็นสีเขียวๆหนาๆเนี่ยนะครับ

ในวันนี้จะเริ่มมีการเคลื่อนตัวต่ำลงมาเรื่อย
ปกคลุมตอนบนของเวียดนามตอนบนของลาว

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนตลอดทั้งวันนี้

ก็จะพบว่าส่วนใหญ่ตั้งแต่ช่วงสายเป็นต้นไปครับ
ฝนก็จะมาตกบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของประเทศไทย

สังเกตสีฟ้าน้ำเงินก็จะเข้ามาอีสานตอนบน
แล้วก็จะเข้ามาพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่

ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ฝนก็จะมีโอกาสเข้ามาตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ใครที่จะเดินเรือใครที่จะทำกิจกรรมตามแนวชายฝั่ง
ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของคลื่นที่จะเข้ามา
มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตด้วย
นี่คือเรื่องของสถานการณ์ฝนในวันนี้ที่ต้องระวัง
เพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำรุ่มในแม่น้ำต่างค่อนข้างเยอะ

จบแล้วครับผม สวัสดีครับ จบแล้วเหรอ อุตส่าห์รอฟัง โอ้ยนะ
อุตส่าห์รอฟัง